มาดูเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนกันต่อนะคะ
อยากจะเตือนกันหน่อยเหมือนกันเพราะว่าเราก็ควรจะต้องระมัดระวัง
ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือว่าคนรอบข้างนะคะ
อย่างกรณีนี้อยากจะเตือนว่าให้ขับขี่ด้วยความเร็วตัดพอดีพอดีนะคุณผู้ชม
แต่จากเหตุการณ์นี้สิคะเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องทำให้เราหันไปเหลียวมองเลยค่ะ
น็อกลูก อันนี้ไม่ทันแล้ว
ก็ใส่ไม่ทันเข็มขัดก็ไม่ได้คาด กลิ้งลงทางโค้งกลุกกลุกกลุกลงมาแบบนี้หนูเอ๋ย ยิ่งเจ็บเยอะยิ่งมากซึ่ง
ประสบการณ์ ก็อาจจะเป็นได้ ก็เข้าใจนะว่าน้องอาจอยากจะมีประสบการณ์ แต่ว่าน้องก็เจ็บนะคะลูก โอ้โหสาดมาแบบนี้ค่ะแบบทางโค้งมาอย่างเหวี่ยง อืม ครับ เออมี
เพลงนี้ลงมาพันขโมง
เป็นเพลงที่ผมชอบแล้วผมฟังทุกวันอันนี้เรื่องจริงฟังทุกเช้า

ฟังทุกวันเลยนะ แต่ไม่ได้ไม่ได้บอก
ใครนะไม่ได้บอก อ๋อร้องยังไงนะ

อยากจะเตือนนะว่าเด็กมีการเรียนรู้ก็จริง

ก็ดูแลเด็กด้วยละกันนะพาเขาเล่นได้
แต่ว่าก็ให้ปลอดภัยนะคะ สวมใส่เครื่องป้องกันเนอะจริงเพื่อความ